คือ คนที่มีปัญหาด้วยค่ะ คือเป็นคนที่ อื่นนะคะ
น่าจะเป็นคนกาญจนบุรีแล้วก็มารับเหมาก่อสร้างในพื้นที่
มีการก่อสร้างโรงงานผลิตอาหารสัตว์
แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ติดกับโรงงานนะคะ แล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้าน
เขาไม่อยากให้สร้างนะคะเพราะว่าเขาเป็นกังวลในเรื่องของเสียงกลิ่น
แล้วก็ฝุ่น แล้วก็ในเรื่องของการทิ้งน้ำเสีย ค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่สีเขียว แล้วก็มีโครงการพระราชดำริของ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะที่ที่นั่น
ก็ชาวบ้านก็อยากให้เป็นพื้นที่สีเขียวไม่อยากให้มีโรงงานในพื้นที่นั้นนะคะ
จริงๆแล้วมันมีปัญหากัน มานานแล้วแต่เพิ่งจะมาเป็นข่าวนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็มี การต่อต้านมาโดยตลอดนะคะ
แต่ครั้งนั้นก็ดิฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ก็มีการยิงปืน มีการทำร้ายร่างกาย
มีการต่อว่าด่าทอ แต่ว่าคลิปคลิปวันนั้นก็เป็นแค่การต่อว่าด่าทอกันค่ะ
มันเป็นการที่ชาวบ้านเขา เขาเดือดร้อนนะคะ
คือจะสร้างโรงงานไปถามชาวบ้านนิดนึงไหมว่าเขาเอาหรือเปล่า
แต่ทีนี้ขณะเดียวกันทางอุตสาหกรรมจังหวัดเขายืนยันว่า
การก่อสร้างโรงงานในครั้งนี้ไม่ต้องทำประชาพิจารณ์ ค่ะ
ยังไม่ได้คุยค่ะ เพิ่งมาประชุมเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้
ไม่ไม่ได้มีค่ะ ไม่ต้องเคลียร์เพราะว่าไม่ได้มีอะไร

ไม่ได้ขอให้ช่วยเหลืออะไรอะค่ะค่ะเป็นการโต้แย้งกันปกติในกลุ่มไลน์
ซึ่งจริงๆแล้ว คือจริงๆมันมีการ มันมีการโต้แย้งในกลุ่มไลน์
หลายครั้งหลายหนนะคะกับสสท่านอื่นกับสส
หรือสสกับรัฐมนตรีอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นการโต้แย้งปกติในกลุ่มพรรคพลังประชารัฐ

ไม่ได้ขอให้ช่วยค่ะ และเขาก็ไม่เคยช่วยอะไรอยู่แล้ว
ก็ก็ในข้อความก็ระบุชัดเจนว่าพี่ไม่เคยช่วยอะไรเอ๋เลย ระบุชัดเจนนะคะ
ว่าไม่เคยช่วยอะไรเอเลยแต่ทีนี้ทางทาง อ่า
โซเชียลหรืออะไรชอบจับไปโยงนู่นโยงนี่ตีความกันไปเรื่อยๆ
เป็นเรื่องข้อโต้แย้งทั่วไปค่ะ คือการทำงานการทำงานก็ต้องมีข้อโต้แย้งเหมือนลิ้นกับฟัน
เหมือนพ่อกับลูกเหมือนพี่กับน้องก็จะต้องมีลิ้นกับฟัน นะคะ
การทำงานร่วมกัน เหมือนพี่ๆนักข่าวทำงานก็ต้องมีโต้แย้งกันบ้างอะไรกันบ้าง
แต่ก็ไม่ใช่ถึงขั้นกับว่าไปเป็นรอยร้าวหรืออะไรไม่มีรอยร้าวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
เอเป็นผู้น้อย เอไม่สามารถมีรอยร้าวกับผู้ใหญ่อยู่แล้ว
พอพอระบุเรื่องได้ไหมครับ

คือมันมันหลายมันหลายคลิป แต่ทีนี้เขาเป็นการคนที่เอาไปเผยแพร่เป็นการตัดต่อแค่บางช่วงไป นะคะ
แล้วก็ในนั้นคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ถ้าเห็นในไลน์ที่มีการพูดคุยกันก่อนก่อนก่อนตรงนั้น
มันก็มีพูดเรื่องอื่นคนละประเด็นไปเลยแล้วก็อีกประเด็นไปเลยอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นกลุ่มนั้นก็เป็นการ พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในกลุ่ม หลายๆเรื่องอะค่ะ

หายหายน้อยใจยังครับตอนนี้ อ่า
ไม่ได้น้อยใจอะไรค่ะ คือบางครั้งเนี่ย ถ้าถ้าสื่อมวลชนสังเกตก็ดีฉันเนี่ยเป็นคนพูดแบบตรงไปตรงมา
เวลาแสดงออกอะไรก็ตรงไปตรงมา บางคนก็เลยอาจจะรู้สึกว่าแรง นะคะ หรือมีข้อขัดแย้ง
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ข้อขัดแย้งมันก็เป็นเป็นดิฉันนะคะเป็นอย่างนี้
แต่แต่ใช้คำแรงขนาดนั้นนี่ถือว่าไม่เป็นความขัดแย้งใช่ไหมฮะ เนาะ ดิฉันเป็นคนพูด เอ่อ
ถึงบอกไงคะว่าบางคนอาจจะมองว่าแรงแต่ตัวดิฉันดิฉันเป็นคนตรงไปตรงมาเวลาแสดงออกก็ตรงไปตรงมา
บางคนเวลาเห็นข้อความหรือฟังจากคำพูดดิฉันก็จะรู้สึกว่าแรง แต่สำหรับตัวดิฉันดิฉันถือว่าเป็นคำพูดปก

เขาได้ตอบอะไรมาไหมฮะหรือว่าได้คุยกันต่อไหม ก็ยังไม่ได้คุยกันค่ะ
ก็ก็สสท่านอื่นก็คุยเรื่องอื่นต่อกันไปเรื่อยๆ
มาดูแลในข้อกฎหมายนะคะเพราะว่าดิฉันไม่ใช่นักกฎหมาย
เพราะฉะนั้นการที่จะ ไปรู้เรื่องกฎหมายต่างๆกฎหมายสปก.
กฎหมายที่ดินกฎหมายป่าไม้ต่างๆกฎหมายอาญาต่างๆ
ดิฉันไม่ใช่นักกฎหมายดิฉันไม่มีความรู้
เพราะฉะนั้นการที่มีคุณทศพลเพ็งส้มซึ่งเป็นนักกฎหมายเก่งมาก
มาช่วยดูแลดิฉันดิฉันก็รู้สึกดีใจที่สุดแล้วค่ะ
ดิฉันรู้สึกว่าการที่ถ้าเลือกเกิดได้ก็อยากเกิดเป็นผู้ชาย
เพราะว่านักการเมืองผู้หญิงเนี่ยดิฉันมีความรู้สึกว่าจะต้องทำงานหนักกว่า
ผู้ชายหลายเท่า สามสี่ เท่าอะค่ะ
คือการที่ดิฉันเข้าประชุมกรรมาธิการอะไรต่างๆ
ถ้าเป็นผู้ชายก็คงจะไม่มีใครมากล้าพูดว่าเสือกใส
เพราะว่าเขาก็โดนตบปากนะแต่ถ้าเกิดในพื้นที่ก็เช่นเดียวกัน
ถ้าถ้าดิฉันไม่ใช่ผู้หญิงอะวันนั้นก็ คนนั้นนะคะเขาก็เวลาเขาด่าเขาก็มีการยื่นหน้ายื่นตายื่นหน้ายื่นตามา

ใกล้มากแทบจะจูบกันได้แล้วอะดิฉันเลยจำเป็นต้องพูดว่าถอยไปปากเหม็น
นะคะไม่งั้นเขาก็คงไม่ถอยก็เป็นการลักษณะตะคอกใส่แล้วก็ยื่นหน้ายื่นตามา
เพราะฉะนั้นดิฉันก็คิดว่าการเป็นนักการเมืองผู้หญิงอะ
แล้วเราก็พยายามทำงานในกรรมาธิการแล้วก็ในพื้นที่
แล้วเราก็ต้องต้องมาเจอสิ่งต่างๆนี่
ดิฉันก็ต้องต้องถือว่าเป็นบุคคลที่แบบทนได้จริงๆ

การที่จะต้องถูกต่อว่าด่าทอคำหยาบคายหรือต่อว่าด่าทอ
แล้วก็ในคลิปนั้นก็ปรากฏชัดเจนว่ามีการ โยงไปเรื่องบุกรุกป่า
ที่ดินพบทห้าต่างๆด้วย
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับโรงงานผลิตอาหารสัตว์เลย
ก็จะเอามาตรงนี้มาล้อเลียนมากระแนะกระแหนกันตลอดเวลา
ดิฉันก็ต้อง ขอยืนยันว่าก็ยังจะทำหน้าที่ในการที่จะช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป
ถึงแม้จะถูกอะไรต่างๆแต่ก็ต้อง อ่า ก็
ก็รู้สึกเป็นห่วงชาวบ้านนะคะว่าจะช่วยเขายังไงต่อไปดี

แต่ว่าที่เราโพสต์เฟซบุ๊กเอ่อถึงเรื่องเรื่องอ้วนเรื่องไม่สวยนะครับ
เป็นการ cyberbullying ผู้หญิงคนอื่นๆ
เราเรามองว่ามันมันมันผิดไหมหรือว่ามันจะสร้างบรรทัดฐานที่ไม่ดีในในให้กับคนที่ที่ติดตามเราอยู่
ฉันไม่ได้บอกว่าคุณชยิกาอ้วน แต่ที่ฉันพูดว่าไม่สวยเฉยๆนะคะ
เอาเวลาไปลดความอ้วนไปตามน้าปู ค่ะ
ไม่บูลลี่หรอกค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วในโลกเราก็มีคนทั้งสวยและไม่สวยนะคะ
ก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริง ดิฉันเองก็มีคนว่าเยอะว่าไม่สวยบ้างอะไรบ้าง

ไม่ได้เป็นไรอะค่ะ แต่ว่าไปคำว่าไปลดความอ้วนนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาอ้วนแล้วเขาจะลดอะไรครับ เขา

เขาเคยอ้วนมากเลยค่ะ แล้วเขาก็ลดลงมาได้เยอะจริงๆอะค่ะ
เขาคงจะใช้เวลากับการลดความอ้วนเยอะ
ก็คือเรามองว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นการบูลลี่เขา
เป็นการพูดจาแบบตรงไปตรงมานะคะ เขาเคยอ้วนมากๆจริงๆนะคะ
ตอนนี้เขาผอมผอมลงมาเยอะมาก
ต้องใช้เวลาค่ะจะทำอย่างนั้นได้